เพราะว่ารถยนต์คันนี้เขาบอกว่าเขาขับมาดีนะ
รถก็ไม่ได้มีการปรับแต่งหรือแต่งซิ่ง

แต่อยู่ไฟลุกไหม้นะครับ
นี่ฮะเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งไปจุดเกิดเหตุแล้วครับ
ระดมกำลังในการที่จะฉีดดับเพลิง

แต่ทีนี้เจ้าของรถบอกว่าแม้จะไม่ได้แต่งซิ่งแต่งรถ
หรือว่าจะใช้แค่น้ำมันเท่านั้นไม่ได้ว่าติดแก๊ส
ก็ต้องดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เสื่อมสภาพหรือว่ายังไงหรือเปล่านะฮะ
นี่เป็นภาพที่ตอนตำรวจสพบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
แล้วก็ดับเพลิงของอบตละหารไปถึงนะครับ
เห็นไฟกำลังลุกไหม้รถยนต์ทั้งคันเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้น้ำในการฉีดสกัดเพลิง
ใช้เวลาประมาณสิบนาทีก็ควบคุมเพลิงไว้ได้
แต่ถามว่ารถกลายเป็นรถอยู่ไหมไม่แล้วนะ
กลายเป็นซากรถแล้วนะนะครับเสียหายทั้งคันแล้วครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเจ็ดโมงเช้าเมื่อเช้านี้นะครับ
บริเวณถนนทางหลวงหมายเลขสามสี่ห้าปฐุมธานีบางบัวทอง
ตรงบริเวณเชิงสะพานข้ามคลองลำโพ
ที่ตำบลลำโพอำเภอบางบัวทองนะครับ
จากการสอบถามนายพิสารกิจชัยนาศอายุ สามสิบสี่ ปีเจ้าของรถ
เขาก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ให้ข้อมูลบอกว่ากำลังขับรถกลับบ้าน
จู่มันมีควันออกมาจากฝากระโปรงหน้า
ก็เลยรีบจอดรถหลังจากนั้นไม่นานแล้วครับ
ไฟลุกพลึบทันทีมาจากห้องเครื่องกระทั่งลุกลามทั้งคันครับ

ผมไม่ได้มีการแต่งซิ่งปรับแต่งรถเลย
ใช้เชื้อเพลิงประเภทน้ำมันเท่านั้นครับ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องทำการยกซากรถออกจากผิวจราจร
อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนให้ได้ใช้ตามปกตินะครับ
ก็ต้องเอารถไปพิสูจน์หน่อยนะครับ
ว่าสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ